คุณผู้ชมซื้อบ้านราคาหลักล้านก็กะจะอยู่ให้สุขสบายอุ่นใจ

ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เธอเจอกับปัญหาไอ้น้ำปลาปลาภายในบ้านเนี่ยแหละครับ

จนตอนนี้แทบไม่มีน้ำจะใช้ในการอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำนะไม่ได้เข้าห้องน้ำแล้ว
ต้องลากจากุชชี่มาไว้ในครัว
พูดซะหรูเลยเป็นจากุชชี่แต่จากุชชี่ของเธอเป็นอย่างไร
เธอมารีวิวบ้านหลักล้านให้ดูนะครับ ทุกคนมาอาบน้ำบ้านเราไหม บ้านเรามีอ่างจากุซี่ด้วยนะ ระบบน้ำ
อาบเสร็จระบบน้ำวิทย์ วิทย์เอาข้างบ้านนะ มาช่วยวิทย์หน่อย เนี่ยเราไม่มีอะไรมาก เราแค่อยากจะอวด อ่าง อาบน้ำเรา เพิ่งซื้อมาใหม่
นี่ห้อง อาบในห้องครัวนะตอนนี้
บ้านเราไม่ได้มีน้ำแค่อ่างเดียวนะให้เล่น
นู่น ตรงนู้นก็มีน้ำ
พอตกกลางคืนอาบน้ำมาฝักบัว

ตรงนี้ที่อยู่เนี่ยจะเป็นระบบจากุซี่เป็นอ่าง

น้ำก็จะรั่วหล่นลงมาเต็มพื้นนอน

ไม่ได้มีความสุขหรอกประชด

ใช่นะฮะคือหญิงสาวคนนี้ถ่ายคลิปประชด
รีวิวบ้านบอกว่ายิ่งซ่อมยิ่งพัง

พอดีซื้อบ้านของโครงการดังแห่งหนึ่ง

ซื้อมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสี่
คุณอยู่ได้ไม่กี่เดือนเองห้าเดือน
มีรายการซ่อมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รายการ
เดือนแรกเรียกซ่อมท่อปลาปลาเพราะมีปัญหาน้ำไหล ช้า ฝั่งนู้น ดิ
อาบน้ำทีโอ้โหน้ำมันไม่ลงเลยทีละหยดทีละหยดแบบนี้
และอย่างพอน้ำตรงท่อก็ไม่ไหลลงอีก
น้ำขังยันตะตุ่มแจ้งซ่อมทุกเดือน

ปัญหาหลักคือซ่อมพื้นห้องน้ำซ่อมอยู่สามรอบ
รอบละสามวันปวดหนักปวดเบา

น้ำมันก็ขังในห้องน้ำแต่ก่อนที่ยังใช้ได้นะในห้องน้ำ
และทีนี้ไอ้น้ำขังมันไม่ลงท่อมันระบายช้า

มันไปลงชั้นหนึ่งตรงฝ้าเพดาน
ที่น้ำมันไหลรั่วลงไปจนฝ้าเพดานก็พังเสียหาย

ตอนเธออัดคลิปนะเธออัดคลิปทุกจังหวะเลย
แบบว่าแทบจะร้องไห้ออกมาด้วย
ต้องเอาผ้ามาแบบลองแล้วน้ำก็หยดมาติ๊งติ๊งติ๊งแบบ เออ

เพราะมันมีผลต่อห้องอื่นด้วยใช่ไหม
ก็เลยต้องลากอ่างอาบน้ำมาอาบในครัว
โอ้โหต้องรองขันอาบอาบทีละขันทีละขัน

ก็ต้องเอาอ่างจากุซี่อะไรของเธอไปเทน้ำทิ้งเอง
บอกกลุ้มใจมากนะแล้วก็กลัวมากด้วยคุณ
กลัวว่าฝ้ามันจะหล่นทับใส่ลูกหรือคนในครอบครัว
ติดต่อไปทางโครงการใช้เวลานานมากกว่าจะติดต่อกลับนะฮะ

ครอบครัวมีอยู่ด้วยกันห้าคนพร้อมน้องหมาอีกสามตัว

นี่เธอลงคลิปไว้เยอะนะลงคลิปไว้เยอะมากเลย
มีคนเข้าไปทักเธอบอกว่าโอ้โหโครงการใหญ่โครงการนี้
เขามีโครงการน้ำตกในบ้านด้วยเหรอคะ
อันนี้นะครับเธอบอกโอ้โหกว่าจะอาบได้แต่ละขันดูสิดูสิคุณ
รองก๊อกขันหนึ่งอาบทีนึงแล้วถ้าคุณต้องสระผมต้องอะไรอีก

บอกไอ้กระโจมอกไม่เคยใช้เลยไปขอแม่สามีเอามาใช้
ต้องมานั่งอาบกันแบบนี้ไม่อายใครแล้วนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมมันมีความคืบหน้า

จริงเธอก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานใหญ่
คือขับรถนะจากสระบุรีนะมาถึงที่กรุงเทพเลย

อยากที่จะให้ทางโครงการช่วยมาแก้ไขปัญหานี้หน่อย

ตอนที่มานั่งรอผู้บริหารรออยู่สองชั่วโมง

เธอก็ต้องขับรถกลับไปที่สระบุรี
ทีนี้ค่ะถามว่าตอนนี้มีนิติของบริษัทหมู่บ้าน

บอกว่ายังเลยตอนนี้นะ
มันทุกข์ไม่รู้จะทุกข์ยังไงกลางคืนเนี่ย
นอนไม่ได้เลยกลัวไงไม่รู้ว่าบ้านที่อยู่

ให้มาเร่งแก้ไขให้โดยด่วนอยากให้มาคุยกันที่บ้านเลย
ชี้จุดให้ดูเลยว่าไอ้ปัญหาตรงนี้
มันจะแก้ได้ยังไงบ้างหาทางออกได้ยังไงบ้าง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่างชุดเก่ามาเนี่ยนะมันแก้ไม่หายค่ะ
ซึ่งตอนนี้เธออยากให้เปลี่ยนช่างชุดใหม่มาซ่อมใหม่
แล้วก็ถามว่าบ้านเพื่อนที่อยู่ในโครงการแบบนี้เป็นด้วยไหม
เธอก็บอกนะว่าบ้านเพื่อนก็เป็นแต่ไม่เป็นหนักเท่าบ้านเธอ
ใช่เธอบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์ที่เจอกันมันเลวร้ายมากนะ
สำหรับคนที่ซื้อบ้านราคาหลักล้านแบบนี้
อย่างที่เธอบอกจริงบอกว่าไม่ได้เอาแขนไก่หน้าผากแล้ว
บอกเอาเท้าเลยนะเอาเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วตอนนี้นะครับ
แล้วก็เธอบอกว่าเธอยังต้องผ่อนบ้านกับธนาคารเลยนะ
ซึ่งบ้านในราคาขนาดนี้มันต้องไม่ควรจะมีปัญหาอะไร
ที่มันแบบโอ้โหซับซ้อนซ่อมไม่เสร็จ
ซ่อมแล้วก็พังแล้วก็ยังเสียหายต่อเนื่องแบบนี้อีกนะครับ
เธอบอกว่ามันอยู่แล้วไม่เป็นสุขอะคุณนะ

ยิ่งถ้าหลายบ้านเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของท่อน้ำเนี่ยคุณ

มาอยู่ในกำแพงมาอยู่ในอะไรต่างนานาเนี่ยนะ
มันยากนะคุณมันอยู่ใต้ฝ้าอะไรต่าง
ถ้ามันเสียนะโอ้โหกุ้มใจ

ทั้งนิติแล้วก็ทางทั้งบริษัทโครงการเนี่ย

นี่คือไปร้องได้ถึงสคบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะ